กลายเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเทียลนะคะ
เมื่อมีคนโพสต์ภาพใบสั่ง
ที่ตำรวจจราจรให้ใบสั่งรถพยาบาล
ที่ขับรถใช้ความเร็วเกินกำหนด
จริงแล้วจะมีกฎหมายยกเว้นเอาไว้อยู่แล้ว
ว่ารถพยาบาลรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
สามารถใช้ความเร็วเกินกำหนดได้
คนก็เลยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ค่ะว่า
ทำไมตำรวจจราจรถึงออกใบสั่งให้กับรถของโรงพยาบาลนะคะ

คือภาพที่ถูกแชร์ผ่านสมาชิกเฟซบุ๊ก
ที่ใช้ชื่อว่าทนายเกิดผลแก้วเกิด
เป็นภาพใบสั่งจากศูนย์ควบคุมความเร็ว
และกวดขันวินัยจราจรตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก

ข้อหาก็คือขับรถด้วยอัตราเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ข้อความใน เฟซบุ๊ก บอกแบบนี้นะคะว่า
บ้าไปแล้วตำรวจไม่อ่านกฎหมาย
หรือครับว่ารถพยาบาลฉุกเฉินได้รับยกเว้น
ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา เจ็ดสิบห้า วงเล็บ สาม
คือขับรถเกินอัตราความเร็วที่กำหนดไว้
ชาวเน็ตหลายคนก็เลยออกมาร่วมวิจารณ์

ที่อาจจะไม่รู้ข้อกฎหมายเรื่องนี้หรือเปล่า
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเราก็เลยติดต่อไปยัง

ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ก็ได้รับคำชี้แจงมาแบบนี้ค่ะว่า
กรณีที่เป็นรถพยาบาลฉุกเฉิน
ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา เจ็ดสิบห้า วงเล็บ สาม
ระบุชัดเจนว่าต้องเป็นรถฉุกเฉินที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่
ถึงจะมีสิทธิ์ขับรถเร็วเกินอัตราความเร็วที่กฎหมายกำหนดได้
ในกรณีนี้ก็ต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริง
ว่ารถพยาบาลปฏิบัติหน้าที่อยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่ว่ารถพยาบาลรถฉุกเฉินทุกคัน

เพราะที่ผ่านมาก็มีรถฉุกเฉินหลายคันแอบอ้าง
ปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด
ทั้งๆที่ภายในรถไม่ได้มีผู้ป่วยเลยนะคะ
อีกทั้งการตรวจจับความเร็วก็เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
ตำรวจไม่ได้ต้องการที่จะคิดเอาเงินค่าปรับแต่อย่างเดียว
ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ก็ได้มีทางรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก
ประสานไปกับทางโรงพยาบาลพิจิตรแล้วนะคะ

หากขับรถเร็วระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็จะไม่มีความผิดค่ะ
ดังนั้นก็ต้องตรวจสอบว่าขณะที่ถูก
ใบสั่งเนี่ยมีผู้ป่วยอยู่ในรถหรือเปล่า
กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่จริงหรือเปล่าด้วยนะคะ